จะหิวแล้วแล้วช่วงที่ฟ้าฝนมันโปรยปลายลงมาเป็นสายฝนที่ทำให้เราเย็นฉ่ำบางครั้งก็อยากจะได้อะไรอุ่นๆทานกัน
เดี๋ยวจะพาไปทานโจ๊กอร่อยอร่อยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน

ผมบอกให้ร้านนี้ไม่ดีจริงเราไม่นำเหนอนะ

ก็เป็นสองคนรุ่นใหม่ที่ผันตัวจากพนักงานบริษัทขายรถยนต์ชื่อดังนะ
มาเปิดกิจการร้านโจ๊กครับร้านของเขาเนี่ยใช้โจ๊กเนี่ยนะ
ทำมาจากอะไรรู้ไหม ข้าวหอมมะลิ อะไรคะ โอ้โห
บดละเอียดกำลังดี มันจะหอมกลุ่นแล้วคุณดู อยากกินจังเลย
มีทั้งไข่ลวกไข่เค็ม โอ้โห สองไข่สามไข่
ไข่เยี่ยวม้าอีก จริงๆครับ โหเต็มหม้อเลย
แล้วเขามีให้เลือกมากมายหลายโจ๊กจะเป็นโจ๊กเครื่องในหมูโจ๊ก
เห็ดโจ๊กไข่สามสหายที่เห็นไปเมื่อสักครู่และโจ๊กเกอร์ ไม่มี
ไม่มีโจ๊กเกอร์ไปอยู่กับแบทแมนดูไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังมีอีกโจ๊กหนึ่ง จ้ะ
ก็คือโจ๊กทะเลลงหม้อโอ้โหเขาบอกว่าอัดเต็ม
อย่างที่เห็นในภาพ กุ้งหอยปูปลาจัดเต็มเครื่องแน่นครับ
เรียกได้ว่า คับ คับหม้อดิน ไอ้หม้อที่เสิร์ฟมาเห็นไหม โอ้โฮ เต็ม จริง
ทะเลลงหม้อราคาเพียงแปดสิบเก้าบาทแล้วยังมีราคาอื่น
ที่มากมายเพราะว่าเอาจริงราคาเริ่มต้นของโจ๊กเขา
ยี่สิบบาทก็มี มันแล้วแต่เครื่องที่คุณจะสนใจตั้งใจอยากอ๋อราคาดี
จะกินอยากจะใส่ลงไปนะครับร้านนี้อยู่แถวริมถนนถนนอ่า
พหลโยธินติดกับธกสสาขาตาคลีเปิดก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะ
ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สามทุ่ม ยาวๆกันไปใครสนใจก็ไปลองทาน สาม ทุ่ม
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ โทรไปสอบถามกันได้นะ